ไปดูศาสตร์และศิลป์ของการห่อแป้งห่อแบบไหน
เชิญชมได้เลยครับ
ห่อไข่ห่อผักไม่ต้องห่วงแล้วครับคุณผู้ชม
ศิลปะบนแผ่นแป้งกับความละเอียดอ่อน
ห่อเกี้ยวแบบไหนได้เลย

ทำเสร็จออกมาน่ากินแน่

แค่หน้าตายังแบบนี้
รสชาติต้องอร่อยสุดๆแน่นอน
แอนแอนแอนแอนแอนนี่คือมอเตอร์ไซค์สะเทินน้ำสะเทือนบก

บุกป่าฝ่าดงโดยสารผู้คนไปทุกที่
คนขับข้อมือต้องแข็งแรง

แค่ซ้อนสามก็ผิดกฎจราจรแล้วครับคุณผู้ชม
แต่ที่นี่เขาใช้มอเตอร์ไซค์แบบคุ้มเกินคุ้มจริง
พ่อแม่ลูกไปเที่ยวสวนน้ำ
ที่นี่มีแมวน้ำให้ครอบครัวถ่ายรูปด้วยครับ
แม่มีรอยยิ้มไปหมดเลยครับ
เมื่อเริ่มถ่ายแมวน้ำก็ยิ้มแบบนี้แหละครับ
แลบลิ้นไปด้วยกล้องยักคิ้วบ้า
เจ้าแมวน้ำจะหาไปไหนกันนี่
จนเด็กไม่ยอมหันหน้ามาดูที่กล้อง
มองแต่แมวน้ำน่ารักมาก

และขยะภายในอุทยานประวัติศาสตร์ที่ฝรั่งเศส

นับเป็นการฝึกที่แปลกแต่ได้ผลครับ
ที่สำคัญที่สุดถ้าคนเลิกสูบบุรี

คงไม่ต้องไปรบกวนอีกาเหล่านี้
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ